ส่วนเหตุการณ์นี้มีความคืบหน้านะคะเหตุการณ์ที่มีคนร้ายบุกเดี่ยวไปจี้ชิงเงินที่ร้านสะดวกซื้อที่จังหวัดนครราชศรีมา
ช่วงตีหนึ่งสามสิงหาคมที่ผ่านมาค่ะจับตัวคนร้ายได้แล้วนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ตำรวจภูทรสูงเนินคุมตัวนายวีรยุทธ์ศรีบุญมาอายุยี่สิบเก้าปีค่ะเป็นผู้ต้องหาก่อเหตุชิงทรัพย์ร้านสะดวกซื้อสาขานวนคร
อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชศรีมาเหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่งสามสิงหาคมนะคะ
ก็นำตัวไปทำแผนที่ร้านสะดวกซื้อร้านที่เกิดเหตุเลย
เพราะว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นชัดเลยนะคะว่าคนร้ายใส่กางเกงยีนขายาว
ใส่เสื้อแจ็คเก็ตแขนยาวเนี่ยค่ะใส่หมวกลายพรางใส่รองเท้าแตะ
กระเป๋าสีฟ้าเดินเข้าไปในร้านแล้วก็ตรงไปหาพนักงานร้าน
นางสาวอัยรินรัชตะปรีชาพงศ์ตอนนั้นอยู่ในร้านคนเดียวพนักงานอยู่คนเดียวแล้วคนร้าย เอามือซ้าย จิ้มเอวพนักงานใช้มือขวาเหมือนกับกุมอาวุธอยู่อะแล้วก็บอกว่ามีปืน แล้วก็ดันนางสาวอัยรินให้ไปที่เคาน์เตอร์บังคับให้เปิดตู้นิรภัยเนี่ยค่ะ แล้วคนร้ายก็เอาเงินไปได้ หนึ่งหมื่นหกร้อย บาทแล้วก็หลบหนีไปแล้วกล้องวงจรปิดจับภาพพฤติกรรมคนร้ายเอา
ชัดเจนตำรวจบอกว่าสืบทราบว่าคนร้ายคือนายวีรยุทธ์เป็นคนงานก่อสร้างมอเตอร์เวย์ในตำบลกุจิกอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชศรีมานะคะไปตรวจค้นในห้องพักคนงานปรากฏว่านายวีรยุทธ์หนีไปไปกบดานอยู่ที่ขอนแก่นและสุดท้ายก็จับตัวมาได้นายวีรยุทธ์รับสารภาพค่ะว่าคืนที่ก่อเหตุเนี่ยกินเหล้าจนเมาแล้วก็ไม่มีเงินติดตัวด้วยเลยตัด
ลงมือก่อเหตุนี้หลังก่อเหตุก็ทิ้งรถจักรยานยนต์เสื้อผ้าที่ใส่ตอนก่อเหตุก็ทิ้งเอาไว้ข้างทางแล้วก็กลับไปที่แคมป์คนงานพอตอนเช้าก็ขึ้นรถทัวร์ไปขอนแก่นไปอยู่บ้านเพื่อนในอำเภอเมืองขอนแก่นเงินที่ได้หมดแล้วค่ะเอาไปเที่ยวเตรกินเหล้ากับเพื่อนนะคะแต่สุดท้ายก็หนีไม่พ้นก็ถูกตำรวจจับนะคะตำรวจแจ้งข้อหาชิงทรัพย์โดยใช้ยานผ่านะก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป